ก็วันนี้นะครับก่อนที่จะถึงวันอาทิตย์ที่เราพี่เบิร์ด
จะไม่อยู่พวกเราแล้ว คือวันนี้สิ่งที่ผม อยากจะมาเรียกมา
คุยตรงนี้ ต่อหน้าสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนทุกท่าน
คือวันนี้ยังมีอะไรติดค้างหรือว่า
พี่น้องทุกคนขอเป็นส่วนตัวกลางในเรื่องทรัพย์สินเรื่องของพี่เบิร์ต
ใดๆทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่
ณวันนี้พี่ฝนมีความคิดเห็นเป็นยังไงครับ
ก็เอาตามตามคุณบอลเนี่ย

ก็อย่างที่คุณบอลพูดเดี๋ยวพี่ก็จะจะรับฟัง
แล้วก็จะทำตามทุกอย่างตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
จัดแจงคือให้คุณบอล
จัดแจงว่าจะจะจะให้พี่ตอบว่าไงครับ
เอาอย่างนี้ สรุปง่ายๆสรุปง่ายๆสั้นๆและกระชับ
ถ้าพี่ผล เห็นว่าผมพี่ค้านได้เลย นะ ผมขอ ทุกสิ่งทุกอย่างคือ
พี่โรเบิร์ตได้ฝากผมไว้คือทั้งหมด
ทรัพย์สินทั้งหมดที่เป็นของพี่โรเบิร์ต
ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แต่ที่เป็นของพี่เบิร์ต
จากวันนี้เป็นของลูกและเมียทั้งหมด

แล้วก็ไม่มีมาโพสต์แขวะหรือว่าใดๆทั้งสิ้น

ไม่พูดถึง โอเคพี่โอเคพี่โอเคโอเคครับ โอเคสาบานเลยครับโอเค พี่ฝนโอเค อ่าเพื่อให้พี่เบิร์ดไปสบาย น้าหลงโอเคแล้วครับ

ผู้เดียวต่อหน้าศพพี่ชาย ใช่ลงที่พี่คนเดียว พี่เป็นตัวแทนของญาติ
เพราะว่าที่ผมรู้สึกว่าที่อมรินทร์สัมภาษณ์ไปเกี่ยวกับน

ว่าความรู้สึกที่เขาพูดไป วันที่วันที่เอ่อ คุณบอลบอล มาเยี่ยมมาเยี่ยมระเบิดให้เงินระเบิด
เท่าไหร่ ถามว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรมาพูดกับผมแบบนี้
ซึ่งที่ผ่านมาผม มาเป็นประจำถูกไหมคะ พี่แจ๋ว ผม ใช่ค่ะใช่คือ
คือพี่บอลเขาจะมาทุกวัน มาทุกวันไม่มีไม่มีว่าวันไหนจะไม่มา
แม้แต่วันไหนที่มีงาน เลิกงานดึกขนาดไหน
ตีสองตีสามเขาก็ต้องมาพร้อมกับอาหารของพี่เบิร์ต
เพราะว่าพี่เบิร์ดเขาบางทีเขาต้องกินอาหารตอนตีสาม
พี่บอลก็ต้องหิ้วมา ถึงว่าน้องๆอะ ถ้าเขาไม่อยู่
เขาต้องฝากให้เด็กที่บ้านมาอยู่เป็นเพื่อนเพื่อจะดูแลพี่เบิร์ต
ช่วยพี่หาซื้อกับคงกับข้าวต้องสั่งทุกอย่าง
ห้ามไปไหนนะต้องดูแลถ้าพี่แจ๋วไม่อยู่ก็ให้เด็ก เอ่อน้องน้องอะ
อยู่แทน ซึ่ง ไม่เคยขาดตกบกพร่องเขาจะสั่งกำชับไว้เลยค่ะ
ก็คือบอลเอาเงินมาให้โรเบิร์ตเท่าไหร่ ผมก็สะอึก
พี่เบิร์ดเดินมาส่งผมนะฮะนี่ผมกำลังแจงที่น้าหลงพูดนะ
แบบนี้ ผมก็พูดเลยว่าพันสองพันครับ

เขาก็เลยพูดว่าเอามาให้เยอะหน่อยนะ
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดพูดว่าทำไมไปพูดกับเขาแบบนั้น
ถ้าไม่รู้อะไรถามผมนี่พี่เบิร์ดพูด ใช่
แล้วผมก็เลยนับถึงสามผมถึงเดินออกไป
ผมไม่อยากกลับมาต่อกรเพื่อให้คนป่วยไม่สบายใจ

พี่เบิร์ดยกมือไหว้ขอโทษผมแทนญาติพี่น้องที่เขาใช้คำพูดแบบนี้กับผม
แต่ผมไม่ได้ติดใจ
แต่ที่ผ่านมาที่ผ่านมาพี่กับพี่แจ๋วไม่เข้าใจกัน
ญาติพี่น้องไม่เข้าใจกัน ต่างคนต่างอคติ นะครับ
วันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างผมอยากให้จบณวันนี้
ผมไม่อยากมาเป็นตัวละครในเรื่องนี้
ผมไม่อยากมาพูดออกสื่ออะไรเรื่องแบบนี้
พี่โอเค ขอโอเคแบบจริง ๆ นะครับ
พี่ไม่ตั้งทนายอะพี่พูดตรงนี้เลยผมต้องการให้ทุกคน ไม่มีทนายพี่ทำ
แต่พี่เคยคุยกับผมว่ายังไง
เพราะพี่จะตั้งทนายมาพี่ก็มีทนายของพี่
อันนั้นช่วงระหว่างโมโหเพราะเราส่งพี่ชายเราไปศูนย์มะเร็งแล้ว
มาเปลี่ยนโรงพยาบาลใหม่ ที่เราบอกว่าพี่เราเป็นมะเร็ง
ก็คือก็คือว่าเดี๋ยวต้องเอาใบนั้นมาให้คุณบอล
เสร็จเรียบร้อยมามามารักษาแบบคนละโรค แล้วผม
คนละโลกพี่ก็ไม่ได้มาแค่นั้นคือว่าพี่น้องก็คุยกัน

ไม่ได้มาอยู่จุดนี้ก็เลยไม่รู้อะครับ
ก็คุยในโทรศัพท์ครับนั่นแหละ
เรื่องมันแค่นี้แหละครับก็เลยเข้าใจผิดกันนะครับ
ก็วันนี้ทุกอย่างเอาง่ายๆสรุปนะ ว่าพี่ฝน ยกทั้งหมดให้กับพี่แจ๋วและลูกๆ

ขอว่าคือทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่าเรามีประเด็นกันมา กับญาติพี่น้องแล้วก็ไม่เข้าใจพวกพี่ๆ
ถ้าเขาไม่เข้าใจคิดว่าพวกพี่ไม่ดี พวกพี่ยินดีขอโทษ ขอโทษญาติพี่น้องเราทุกคน
ไม่ได้เจตนาทุกคนเข้าใจผิดระหว่างตกกระใจอะครับมันไวเกินไปเขาเพิ่งแถลงข่าวด้วย

พี่ แต่แต่แต่วันนี้รู้แล้วครับขอโทษคุณบอลไว้เพราะคุณบอลเหนื่อยจริง ๆ แล้วก็ทำให้เห็นจริง ๆ ครับ
ที่ทางพี่จะเป็นตัวแทนทางพี่น้องครับ ให้คุณบอลเจริญขึ้นแล้วก็ให้ดังกว่าเดิมที่ช่วยครอบครัวพี่กับพี่ชายพี่อะ
ผมไม่ขออะไรผมที่ผมออกมาวันนี้แค่ว่าผมต้องการให้พี่โรเบิร์ต
พี่ถ้าพี่ได้ยินอยู่พี่อยู่ข้างหลังผม พี่วันนี้จบสิ้นแล้วขอให้พี่ดวงวิญญาณพี่ นอนตายตาหลับเถอะ
ครับ เพราะวันที่พี่จากไป ตาพี่ไม่หลับ พี่เป็นห่วง ทุกสิ่งทุกอย่าง วันนี้ผมทำให้พี่จบสิ้นแล้วพี่เบิร์ด
โอเค ทั้งสองฝ่ายจบ
มีขอขอโทษทีมงานนะทุกคนนะแล้วก็บริษัทที่ช่วยช่วยพี่ชายเรามาตลอดแล้วก็พี่สะใภ้แล้วก็หลานนะครับ
แล้วต่อไปนี้เราก็หลังจากงานแล้วเราก็จะคุยกับหลานเหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างจบ
เพราะเราไม่เคยมี ไม่เคยมีว่าพี่เราเป็นดาราทั้งบ้านมีคนเดียวก็คือไม่ก็คือรู้เท่าไม่ถึงการนะครับ
ถึงได้เป็นอย่างนี้กันเพราะอยู่บ้านบ้านกันจะพูดมึงกูอะครับ
บางทีพี่คุยโทรศัพท์คุณบอลไม่เคยคุยกับเขาครับ
บางทีพี่ก็เหมือนเหมือนความโมโหเขาดูแลพี่ชายอยู่เรื่องโรงพยาบาล
ก็ความที่พูดแทนพี่ชายหรือเปล่าหรือโมโหอะไรก็พูดกับเขาไม่ไม่ค่อยดีจริงค่ะ
เขาก็ตกใจเขาเขาไม่เคยคุยกับพี่ตั้งพี่ชายพี่มาอยู่เขาสิบปีอะ
เขาจะปรึกษาตลอดจะบอกตลอดบางทีคุณบอลก็โทรไปครับสี่ห้าทุ่มเขาเขาก็โทรไป
แต่คราวนี้ได้ข่าวมาเราก็ได้มาเขาได้มาก็เลยมาปะกันนะครับ
นี่บอกตรงก็เลยกลายเป็นเข้าใจผิดแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับก็ต้องขอโทษด้วย
เอาจริงครอบครัวเรายอมรับพี่แจ๋ว
ยอมรับฮะยอมรับพี่แจ๋วเขาไปบ้านที่พี่หัวหินก่อนที่จะพี่ชายจะเสียไงพอแป๊บเดียวอะพี่แจ๋วเขาก็กับแบบไม่รู้มันเป็นไรเหมือนเขาเหนื่อย
พี่ก็เลยคุยกันไม่รู้เรื่องอะครับพี่เคยคุยเขาเรื่องโรงพยาบาลแล้วเขาไปอย่างนี้ไปอย่างนี้เขาเดินเขาก็บ่นเหนื่อยให้พี่ฟังตอนไปศรีราชไปอะไรเงี้ย
แล้วพี่ก็ทำงานอยู่ตรงนู้นด้วยครับมันเลยคุยกันงงไปหมดเพื่อความเป็นห่วงพี่ชายมากเกินไปอะครับเพราะเราเพิ่งเจอพี่เราอะครับเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ แล้วตอนที่เขามาเล่นนี่ก็ไม่ค่อยเจอกันนะครับ
ไม่มีค่ะพี่ไม่มีถ้าเกิดว่าโอเคคือพี่ก็อยากให้มันจบอะค่ะคือ เห็นแต่เห็นแก่คนที่นอนอยู่ตรงนี้ค่ะ
ก็ คือก็คือถ้าถ้าสมมุติว่าทางทางกับฝ่ายญาตินี่ก็โอเคค่ะพี่ไม่พี่ไม่ได้ติดใจอะไรค่ะ
คือพี่ขอให้ขอให้เห็นแก่คนที่นอนอยู่ตรงนี้ค่ะ

พี่ก็คิดว่ามัน มันถึงเวลา

ที่จะต้องยุติแล้วเรื่องแบบนี้มันไม่น่าเกิด มันไม่น่า นอนไม่หลับเขาก็เหนื่อย
เกิดขึ้น คนกลางเข้าใจ ยุ้ยก็ใหม่ลูก ก็
แก่พ่อแล้วก็พ่อก็จะไม่สบายใจถ้ายังยืดเยื้อกันอยู่ความสบายใจ
ของพ่อพ่อบอกตลอดว่าอย่าทะเลาะกัน
ขอให้เข้าใจกันดีๆค่ะเพราะว่ายังไงแล้วมันก็คือ
ครอบครัวทุกคนก็คือครอบครัวนะ

ครอบครัวจริงไหมคะคำว่าครอบครัวเราก็ต้องตอบโจทย์ให้ได้ ครอบครัวคือต้องรักแล้วก็สามัคคีกันมีอะไรก็ต้องคุยกันตรงๆ เรื่องที่ผ่านมาก็จบแค่นี้แล้วก็เริ่มกันใหม่ นึกถึงหน้าพ่อกันเยอะๆแค่นี้ค่ะทำเพื่อพ่อ อืม เพราะว่าคือจะบอกว่าพี่เบิร์ด ไม่ได้รวยไปร้อยล้านครับ
ไม่ได้มีทรัพย์สินเยอะขนาดนั้น ทุกสิ่งทุกอย่าง
วันนี้ ให้เป็นของลูกและเมียที่เขาดูแลที่เขาลำบากกันมา

พี่คือว่าทุกอย่างพูดให้หลาน

ให้ลูกบ้านหลังใหญ่พี่แจ๋วไงครับ แล้วแล้วแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าพี่จะมาเอาอืม
พี่ไม่ได้เอาแล้วพี่ก็มีบ้านที่หัวหิน พี่ชายพี่ แจ๋วก็ไปเห็นบ้เพราะว่าคือพี่ อะ
พี่พูดอย่างนี้เดี๋ยวมันจะไม่จบนะ ไม่ถ้าพี่ไม่พูดอย่างนี้ผม จบจบ
ผมก็จะไม่จบกับ พี่นะ พี่ ผมอุตส่าห์สรุปเออน้องพี่พี่พี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ คิดถึงสมบัติอะไรใช่
พี่แต่สิ่งที่พี่พูดกับผมมันไม่ใช่อย่างนี้ผมถึงเรียกมาเคลียร์นี่นะ อ้าว ว่า
พี่ต้องรู้สิ ผมไม่อยากมานั่งทะเลาะตรงนี้นะพี่ฝน ผมไม่อยากมานั่งทะเลาะตรงนั้นพี่เบิร์ด
พี่พี่ต้องรู้ว่าทำไมถึงเรามาคุยกันเพราะอะไร ทำไมผมถึงต้องมาคุยต่อหน้าทุกคน
เรื่องนี้ผมไม่อยากให้มา ตลกกันทีหลัง มันไม่ใช่เรื่องสนุกผมไม่อยากมาเป็นตัวละครในเรื่องนี้ นะครับ
ผมอยากนั่งคุยตรงนี้ต่อหน้าพี่เบิร์ด พี่ต้องจบตรงนี้นะครับ จบฮะพี่จบฮะ
ไม่มีมาเรียกร้องทั้งสิ้นนะครับ ได้จุดจุดจุดธูปสาบานแล้วก็ต่อหน้าสื่อมวลชนครับ ไม่เป็นไรผมว่า
วันนี้รับแต่เพียงคนเดียวแล้ว ถ้ามีอะไรก็ก็พี่รับผิดชอบที่บ้านด้วยทุกอย่าง อ่าก็จบโอเค
พี่ ลงกับพี่คนเดียวเลย อ่าโอเคมันได้จบไป เนาะ โอเค
ไม่ได้มีปัญหากันต่อไปอะ โอเค โอเคครับ โอเค อะ จับมือเถอะ

ถ้าน้ำฝนเป็นห่วงพวกหนูไม่ต้องเป็นห่วง เราจะบอกให้ฟังว่าผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
คุณโรเบิร์ตเนี่ยเป็นที่รักของทุกคน
เลยมาคุยเรื่องงานกันวางงานกันว่า

จบงาน ตอนนี้ ตอนนี้ให้ภาพไว้ก่อนนะ